เมื่อคืนที่ผ่านมาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีฝนตกลงมานะครับ
โดยเฉพาะฝั่งทนนะครับก็มีน้ำท่วมขังรอการระบายหลายจุดนะครับ
ขณะที่ระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีก็บอกว่าในวันนี้
ในพื้นที่ของกรุงเทพจะมีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้เป็นต้นไปครับ
จากการตรวจสอบของระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีพบว่า
ตอนนี้ยังคงมีปัจจัยต่างที่ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศของเมืองไทย
พัฒนาเป็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็ประเทศไทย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
ตกมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีปริมาณน้ำฝนสูงสุดหนึ่งร้อยมิลลิเมตร
โดยเฉพาะในพื้นที่ฝั่งธนบุรีและกรุงเทพชั้นใน
ทำให้หลายจุดนั้นมีน้ำขังรอการระบายครับ

เหลือเพียงสองจุดก็คือถนนเรียบทางรถไฟ
หน้าสารตลิ่งชันแล้วก็ถนนชิมพรีบริเวณอู่สง่าเขตตลิ่งชันนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ยังคงใช้เครื่องสูบน้ำในการเร่งการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องครับ